เรื่องนี้ก็น่าสนใจแล้วเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงด้วย

ฝนตกหนักเธอไปต่อไม่ได้
ระหว่างนั้นมีคนที่เหมือนจะเป็นพลเมืองดีนะ
ผ่านมามาช่วยเธอบอกอะเดี๋ยวพาไปโรงแรม
ปรากฏเธอจะโดนลวนลามเอาอะ
โทรตามแฟนมาแฟนมารับ
โดนทำร้ายไปอีกครับ อ้าว
เหตุการณ์นี้ครับตีสองของวันพฤหัสบดีที่แล้ว
กรกฎาในพื้นที่สพนขามศรีราชา

คนซ้ายเนี่ยเป็นคนยิงคือคนที่อ้างว่าเป็นพลเมืองดีนะ
ส่วนคนเจ็บครับเป็นแฟนของผู้หญิงฮะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
คุณบีนามสมมุตินะอายุสิบเก้าปี
เธอเนี่ยเป็นแฟนสาวคนเจ็บก็เล่าเหตุการณ์ว่าวันนั้นน่ะ
เธอทะเลาะกับแฟนแฟนชื่อในบอลเธอก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกจากบ้านมา
ระหว่างทางครับฝนตกหนักเธอก็เลยแวะข้างทางหลบฝนก่อน
ปรากฏมีชายสามคนที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะชายสามคนคนนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาครับคุณผู้ชมมาถามเธอว่าเป็นอะไรทำไมมาอยู่แถวนี้ล่ะ
เธอก็ตอบไปว่าอ๋อหนูทะเลาะกับแฟนหนูจะไปหาพี่ชายที่บ่อวินเนี่ย
แต่ไปไม่ถูกฝนตกหนักอีกเธอก็ไปต่อไม่ได้
ก็เลยถามผู้ชายสามคนนั้นว่าเฮ้ยพี่แถวนี้มันมีโรงแรมไหมอะ
ชายทั้งสามคนขันอาสาเลยพาไปโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆครับ
ผู้ชายสามคนนี้พาคุณบีไปเปิดห้องแล้วก็ออกค่าห้องเลยนะโอ้โหใจดีเหลือเกิน
ออกค่าห้องให้ด้วยแปดร้อยบาท เออแปลกไหมล่ะ แปลก ค่ะ
แล้วชายสามคนนั้นก็ทำทีว่าจะกลับบ้านละ อ่า
ระหว่างนั้นคุณบีอยู่ในห้องนะอยู่ในห้องคนเดียว
ยี่สิบนาทีต่อมาครับหนึ่งในสามคนนั้นชื่อว่านายรังสรรค์ย้อนกลับมาเคาะประตูห้องที่บีอยู่
อ้างว่าผมเข้าบ้านไม่ได้บ้านมาล็อกตอนนี้ผมตัวเปียกด้วยเนี่ยขี่ฝ่าฝนมา
ขอเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องหน่อยได้ไหม นั่น
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เข้าไปเปลี่ยนปรากฏเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ทำไมออกมา
เหลือผ้าขนหนูผืนเดียวอะ แล้วเขาก็นั่งอยู่ในโซฟาในห้องนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้ล่ะคุณบีรู้สึกกลัวขึ้นมาเลยกลัวสิอยู่ใน ห้องสองต่อสองกับผู้ชายคนนั้น ค่ะ
ใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวด้วยคุณบีส่ง location ไปให้พี่สะใภ้กับแฟน
บอกเนี่ยมารับหนูกลับบ้านหน่อยกลัวแล้วเนี่ยแต่ระหว่างนั้นครับ
นายรังสรรค์ในผ้าขนหนูผืนเดียว เอาละอาการออกพี่ปุ้ยครับ ว้าย ค่ะ
เริ่มลวนลามคุณบีแล้วไปจับที่แขนแล้วก็หอมด้วยอะ
อันนี้ท่าไม่ดีแล้ว ท่าไม่ดีเลยหอมปุ๊บแล้วก็พูดเหมือนชำนองจีบๆบอก
น้องเลิกกับแฟนได้ไหม ให้เขาไปเลิกกับแฟน
ไปเลิกกับแฟนมาเดี๋ยวพี่ดูแลเอง ให้พี่ดูแลได้ไหม อืม

ตอนนั้นครับคุณบีกลัวเลยแต่ทำ ใจดีสู้เสือถ่วงเวลาไว้ก่อน ค่ะ
รอให้แฟนกับพี่สะพ้ายมาช่วย
พอแฟนของน้องบีมาถึงเท่านั้นแหละฮะฉากแอคชั่นมาเลย
นายรังสรรค์คนก่อเหตุปิดประตูล็อกห้องเลยนะ
โทรเรียกพี่ชายมาสมทบแล้วก็เกิดเหตุไล่ยิงใส่แฟนของน้องบีครับ
แล้วก็ไล่ตามไปกระทืบซ้ำตามคลิปเลยคุณผู้ชมฮะ
แฟนของน้องบีโดนยิงที่ชายโครงไปหนึ่งนัด
แล้วก็โดนรุมกระทืบจนบาดเจ็บเลย
หลังเกิดเหตุเนี่ยบีไปแจ้งความที่สพนขามแล้วให้ติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็ว
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยต่อครอบครัวกลัวว่ากลุ่มคนเหล่านั้นนายรังสรรค์กับพวกเนี่ย
จะมาเอาคืนจะมา แก้แค้นเอานะโอ้โหน่ากลัวจริงๆอะ ค่ะ
ทำทีอย่างกับเป็นพลเมืองดีเปิดห้องให้จ่ายค่าห้องให้
ดันจะมาลวนลามซะอย่างอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะ
ยังไงด้วยความเคารพนะครับน้องบีหรือว่าผู้หญิงคนอื่นนะฮะ
ถ้ามีปัญหาลักษณะนี้นะครับอย่าไปกับเขาตั้งแต่ต้น

ไม่ว่าเขาจะหวานล้อมว่าจะมาช่วยเหลือยังไง
อำนวยความสะดวกหาที่เปิดห้องพักให้ยังไง
อย่าไปกับเขาตั้งแต่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ใช่ครับ